สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมคะประเทศไทยของเราจะเข้าสู่ฤดูฝนในวันเสาร์นี้แล้วนะคะโดยฝนเนี่ยจะเริ่มตกตั้งแต่ภาคใต้ไล่ขึ้นไปค่ะจากการตรวจสอบนะคะเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะมีฝนตกเพิ่มขึ้นค่ะร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
ระวังอันตรายนะคะจากลมพัดแรงและฟ้าผ่าค่ะ
อุณหภูมิจะร้อนจัดในช่วงครึ่งวันเช้าค่ะ
ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนเพิ่มขึ้นจากช่วงสัปดาห์ก่อนนะคะ
ร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะ
เน้นตกหลังบ่ายถึงข้ามอุณหภูมิไม่ร้อนมากค่ะ
จุดใดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร เรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ ในขณะที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนน้อยกว่าฝั่งอันดามันนะคะ ที่มีฝน
ฟ้าคะนองมากถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศา
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
มีฝนเพิ่มมากขึ้นเน้นตกหนักหลังจากบ่ายไปแล้วค่ะ
อุณหภูมิอยู่ราว สามสิบหก องศาค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่เกาะเล็กนะคะ

ที่นั่นเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านเรือประมงนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นมีสีสันสวยงามแบบนี้นะคะ
เกาะนี้นะคะเป็นเกาะที่ชื่อว่าเกาะโปรซีดาค่ะคุณผู้ชม
เป็นสถานที่ยอดนิยมนะคะของนักท่องเที่ยวในประเทศอิตาลีค่ะ
นอกจากนี้ยังขึ้นชื่อว่าเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมอิตาลีอีกด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ